เงินเงินทองทองไปดูเงินของเศรษฐีร้อยล้านที่พิศนุโลกหน่อยค่ะ
กลายเป็นปัญหาขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย
เศรษฐีคนนี้เตรียมที่จะเอาผิดลูกเขยนะคะเพราะว่า
ลูกเขยเนี่ยคาดว่าเป็นผู้ที่ยักยอกถ่ายโอนเงินในธนาคารของเขาไปกว่า ห้าสิบ ล้านนะคะ
ครึ่งหนึ่งที่มีเลยเหรอ เยอะมากจริงนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยดูเรื่องนี้นะคะ
นี่คือนายประเสริฐแก้วพกาผ่องศรีหรือเรียกกันว่าเฮียฝาเป็นชาวตำบลลวงค้องอำเภอพรหมพิรามพิษณุโลก
ไปพร้อมกับลูกชายคนโตนายสมยศค่ะไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็สื่อมวลชนด้วย
เพราะเขาบอกว่าเงินที่ฝากไว้ในธนาคารมีเก้าบัญชีศูนย์หายไปกว่าห้าสิบล้านบาทนะคะ
นายสมยศลูกชายเนี่ยเป็นคนสังเกตเห็นความผิดปกติตรงนี้ก็เลยบอกพ่อให้ตรวจสอบ
พอตรวจสอบปุ๊บโอ้โหพบความเคลื่อนไหวเลยค่ะว่าถูกถอนแบบไม่ใช้สมุด
แล้วโอนไปเข้าบัญชีของลูกเลี้ยงคนหนึ่งนะคะ
มีการทำตัวแลกเงินไม่สั่งจ่ายเป็นเช็คหลายครั้งด้วยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมปี หกสอง ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมปี หกสี่
แต่ว่าได้มาเพียงสามจากทั้งหมดเก้าบัญชี
พยายามคือเขาบอกว่าธนาคารพยายามบ่ายเบี่ยงก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้
ตอนนี้ก็เลยทำเรื่องร้องทุกข์ไปยังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วล่าสุดก็มีหนังสือตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
จนสองปีกว่าผมไม่ได้รับเอกสารจากธนาคารบ่ายเบียง
แล้วผมไปติดตามที่กรุงเทพได้มาสามฉบับ
ถึงพบว่าเงินในบัญชีเสียผมไปอยู่ในบัญชีเมียผู้จัดการ

แล้วเราได้ถามผู้จัดการธนาคารไหมครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าเป็นการโอนแบบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้ครับ
ล้านเลย กี่ครั้งฮะประมาณกี่ครั้งนะครับ

จริงเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนตรงโครงสร้างครอบครัวของเฮียฝานี่แหละค่ะ
ยังไงครับเฮียฝาเนี่ยมีทั้งลูกจริงมีทั้งลูกเลี้ยงนะเขามีลูกทั้งหมดห้าคน
ตรงแผนผังด้านล่างที่เป็นสีส้มอันนั้นคือลูกเลี้ยงติดภรรยามานะคะสามคนเสียชีวิตไปหนึ่ง
แล้วคนโตก็แต่งงานคนนี้แหละที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
เพราะว่าสามีของเขาเป็นผู้จัดการธนาคารเก่า

ส่วนตัวของเฮียฝาเองเนี่ยมีลูกสองคนนะคะก็คือนายสมยศกับลูกชายอีกหนึ่งคนและนายสมยศตอนนี้ก็คือพาพ่อมาร้องร้องทุกข์ขอความเป็น
ธรรมนี่แหละค่ะคือเฮียฝาบอกว่าหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็แบ่งมรดกเป็นห้าส่วน
ให้ลูกสี่คนแล้วก็ให้ตัวเองอีกหนึ่งแบ่งเท่ากันเลยนะ
คนละยี่สิบล้านคุณนัทพงศ์ไม่รวมทรัพย์สินอื่น
พอแบ่งเสร็จเนี่ยลูกเลี้ยงก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ไม่ได้สนใจดูแลเขาอีกเลย
เรื่องนี้นะคะพอเกิดการว่าทรัพย์เงินหายไปห้าสิบล้านจากบัญชีเนี่ย
ลูกชายคนโตคือคุณสมยศเนี่ยก็เลยพาพ่อเดินหน้าร้องทุกข์
เพราะว่านี่คือสิ่งที่พ่อทำมานะคะ
อยากจะเรียกร้องกู้ศักดิ์ศรีของพ่อกลับคืนมา
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้รับเรื่องร้องเรียนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ
แล้วก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป
ก็ต้องหาคำตอบเรื่องนี้ล่ะค่ะว่าเงินในบัญชีห้าสิบล้าน
หายไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ